ถูกต้อง เพราะว่าน้องเขาประกวดกันไปเมื่อเช้านี้ไง

แมนดาซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่ประกวดนางงาม
เสร็จรู้แต่ว่าตัวเองนั่งดูข่าวอยู่เนี่ย

อืมค้านสายตา ครับ ค้านสายตา

เจ้าของมงกุฎมิสยูนิเวิร์ส สองพัน

หากเป็นผู้นำประเทศจะรับมือกับปัญหาโควิดยังไง

เจ้าตัวบอกว่าไม่มีวิธีไหนสมบูรณ์แบบ

เพราะเสียผู้คนไปมากแล้ว

เราต้องดูแลคนของเราตั้งแต่ต้น

ชาวเน็ตบอกแล้วทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยเป็น
ข่าวหมดเลยคุณคิดดูว่าชาวเน็ตเมืองไทยนี่ก็ไม่ธรรมดาแต่ชาวเน็ตทั่วโลก
เนี่ยเขาก็ไปสืบ ไปสืบเลยเอ๊ะมีผัวแล้วนี่ เหมือนเคยรูปมันมี
อ่าฮะแต่ผู้ชายตอนแรกฉันเข้าไอจีได้ก็บล็อกไปแล้วเนอะ
อ่าบล็อกแล้ว โอ้โห อ่าฮะ นางตั้ง private ไปแล้วนะ เออ นะครับ เขาตั้ง private แล้วค่ะ
วยไส้แตกแหกไส้ฉีกได้ตั้งคำถามถึงกองประกวดว่า
ว่อนเน็ตว่าภาพแต่งงานของนางงามจักรวาลคนใหม่เนี่ย
ที่ถ่ายไว้ตั้งแต่สามกันยายนสองพันสิบเก้าเนี่ย
ฝ่ายชายเขียนว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือบทใหม่ของชีวิต

ต้องจับตาดูว่านางงามจักรวาลคนใหม่จะโดนปลดหรือเปล่า

ครับผมนะฮะไม่รู้จะเป็นเรื่องหรือเปล่า
กฎทั่วไปอะอันนี้ที่ฉันรู้มานะฮะก็คือคนก็เลยว่าอ้าวนี่
ครั้งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครั้งที่สองนะฮะเพราะเขาย้อน
กลับไปเมื่อปีสองพันสองนางงามรัสเซียเคยมีประเด็นเหล่านี้
โอเค จนต้องโดนถอดมงให้รองอันดับหนึ่งขึ้นมาแทนเลย อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนไม่มีการประกวดใหม่ฮะถ้าสมมุตินางมีสามีจริงอืม
คนต่อจากนาง คนที่ไปยืนลุ้นด้วยกันนางจะยืนลุ้นกันสองคนใช่ไหม รองอันดับหนึ่ง
ก็คือบราซิล ใช่บราซิล ใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่าขณะที่ผลการตัดสินรอบห้าคนสุดท้ายปรากฏว่า
อาแมนเอ่ออแมนด้าเหรอครับ ใช่น้องอแมนด้าของไทยนี่แหละ
ส่วนชุดประจำชาติยอดเยี่ยมเนี่ยได้แต่ชุดประจำชาติเมียนมาร์ ถูก
แล้วปรากฏว่าคนที่พม่าที่อยู่อเมริกาเอาชุดมาให้นางใส่

ถูกค่ะคือตอนนี้ทางทางซูซาวิลลาวินตัวแทนของทางเมียนมา
เขาถูกออกหมายจับหลังร่วมประกวดแล้วก็ชูป้ายสื่อสารถึงชาวโลกนะคะ
อย่างไรก็ตามก็มีข้อมูลเปิดเผยค่ะบอกว่าหลังจากจบการประกวดแล้ว

แล้วก็จะทำงานที่นั่นจนกว่าสถานการณ์ในประเทศอาจจะดีขึ้นด้วย
ซึ่งตอนนี้นางโดนหมายจับแล้วนะหนู

ตอนนี้นางโดนหมายจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งอย่างที่ นางต้องอยู่ที่อเมริกาไปเลยซึ่งแบบว่า ตอนเนี้ย ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านางกลับบ้านไม่ได้แล้วล่ะ เขาก็เลยต้องอยู่ตรงนั้นไปก่อน
เพราะฉะนั้นนางให้ได้ตำแหน่งอะไรนะ ชุด คือทุกคนอะพร้อมใจให้กับให้ให้กำลังให้ให้นางไปเลย ชุดประจำชาติ
ว่าก่อนที่เธอจะเดินทางมายังสหรัฐอเมริกานั้นเธอต้องคอยดูว่ามีรายชื่อของเธอเนี่ยอยู่ในรายชื่อทหารที่ต้องการตัวหรือไม่
เพราะเธอเห็นรายงานของบุคคลที่มีชื่อเสียงถูกควบคุมตัวขณะที่พวกเขาเนี่ยพยายามเดินทางออกนอกประเทศนะฮะ
ทำให้เธอเนี่ยต้องสวมเสื้อฮูตและแว่นตาปกปิดตัวเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตในสนามบินย่างกุ้ง
แล้วฉันก็กลัวมากคือนางก็แบบว่าโอเคแหละแบบว่าต้องยอมรับว่าเออ
ก็มีความเสี่ยงในการเดินทางถูกนะฮะแล้วกระเป๋านางก็หายไปทั้งสิบ
แล้วหลังจากเกิดรัฐประหารในเมียนมาร์นะครับเอ่อ
เขาก็ได้เข้าร่วมการเดินขบวนพร้อมกับประชาชนเมียนมาร์อยู่บ่อยครั้ง
เธอเล่าว่าการโจมตีของทหารทำให้ประเทศต้องตกอยู่ในความหวาดกลัว

และบางครั้งพวกเขาก็ตั้งเครื่องกีดขวางเพื่อขัดขวางคนที่ไปมา
ในบางครั้งพวกเขาก็ยิงโดยไม่ลังเล
เขากลัวทหารของเราเอง
เวลาพวกเราเจอเขาพวกเราทำได้แค่รู้สึกโกรธแล้วก็รู้สึกกลัว

และประชาชนที่วิภาควิจารณ์ระบอบการปกครอง
และหลายคนที่อยู่ในรายชื่อเธอก็รู้จักทั้งนั้นนะฮะ

เดินทางกลับไปยังเมียนมาร์ประเทศบ้านเกิด
หลังจากที่เธอได้พูดถึงเรื่องราวสถานการณ์ในประเทศ
ให้คนชาวโลกได้รับรู้เรื่องราวภายใน
เธอจะไม่รู้ว่าจะเดินทางไปที่ไหนหลังจากการประกวดจบลง
เขาบอกว่าตอนนี้นางก็ยังไม่รู้ว่านางจะไปไหน

นางก็บอกว่าคนของเรากำลังจะตายแล้วก็ถูกฐานยิงทุกวัน
เธอก็กล่าวในวีดีโอปรากฏขึ้นบนเวทีประกวดก่อนที่จะรอบสุดท้ายว่า
ฉันอยากจะเรียกร้องให้ทุกคนพูดถึงเรื่องราวเมียนมาร์

ฉันจะพูดออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้
ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เข้าไปรอบสุดท้าย
แต่เธอก็ยังได้รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปครอบครองนะฮะ

นัตตี้รู้สึกจะเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊ก

น้องยังไม่ได้โดนหมายจับ ตอนห้าโมงสิบเก้า น้องยังไม่ได้โดนหมายจับนะคะนะครับ อ๋อฮะ
หมายจับห้าศูนย์ห้าจะประกาศทุกเย็นนะน้องเดินทางน่าจะช่วงหก หกถึงเจ็ด พฤษภาคม
ช่วงวันที่หกถึงเจ็ดพฤษภาคมยังไม่มีชื่อน้องในลิสต์คือเอาง่าย
ยังไม่มีการประกาศว่านางโดนจับในช่วงนี้ตอนนี้เป็นอย่างนี้เป็นทั่วไป
อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าคนที่ได้นางงามจักรวาลสรุปแล้วคือภาพที่เราเห็นอันนั้นเนี่ย
เขาก็มีข้อมูลตอนนี้มาอยู่นะคะ
สำหรับน้องอาแมนด้าเองก็เป็นสาวงามจากประเทศไทย
ทำได้ดีนะคะก็คือการเข้ารอบสิบคนสุดท้ายนั่นเองค่ะ

คนสุดท้ายก็สุดยอด ปีนี้สวยเยอะมาก
ใช่แล้วนะคะโดยเธอก็เปิดใจภายหลังการประกวด นะครับ ผมนะ
จบลงไปแล้วฉันมีความสุขแล้วก็มีความสนุกสนาน
ความรู้สึกที่ได้เดินบนเวทีนั้นมันบรรยายไม่ถูก
แล้วฉันก็ทำได้ดีที่สุดอย่างที่ฉันได้บอกเอาไว้แล้ว

ส่วนล่าสุดมิสยูนิเวิร์สยังไม่มีสามีนะฮะ
มาแล้วฮะ คือใครครับ อ๋อ ผู้ชายที่ใส่ชุดแต่งงานเนี่ย เขาเปิดเขาไอจีแล้ว

อธิบายเป็นภาษาสเปนชี้แจงว่า
เป็นแค่การถ่ายรูปในธีมคู่รัก
เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองเท่านั้นเอง

นางยังไม่ได้มีเห็นไหมล่ะ

ผมรู้สึกเมื่อกี้ขอบคุณพี่ตุ้มส่งมาให้
เขาเขียนเลยว่ารูปที่เขาถ่ายมาเฉพาะแบบว่าชูติ้งฟอร์แล้วก็เป็นชื่อนี้ค่ะ

สาวลาตินจะเข้ามาเยอะมากมีอินเดียเข้ามาด้วย

นะฮะหน้าตาแบบออกลาตินลาตินอเมริกาใต้นะครับ

อินเดียเม็กซิโกบราซิลและอีกอันหนึ่งคือ

จำประเทศไม่ได้ห้าอันดับแรก

อันดับที่ห้าค่ะจำชื่อประเทศไม่ได้

เห็นคนตื่นมาเชียร์กันเจ็ดโมงเช้าเหรอวันนี้
เพราะตามเวลาในเมืองไทยแล้วก็จะเริ่มประกวดตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยทีเดียว

ตลกมันยังไงมันไม่ได้ดูดรุ่นไม่ได้ดูดไขมันแล้ว
คนไทยก็เชื่อว่านะครับผมนะฮะ
เพราะว่าทำเต็มที่แล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ
แมนด้านะครับเข้าไปในรอบสิบคนสุดท้ายแบบนี้
สวยมากนะโอ้โหดูดินางเดินมั่นใจ
เนอร์ไทยนี่เก่งมากนะตอนนี้ ใช่ค่ะ
ดูฮะพี่ชอบชุดนี้ชุด แน่ แหม
บอกบางชุดของนางห้าหกแสนบาทเลยเหรอ?
มีชุดปากชุดอะไรอย่างนี้เนอะ
นะฮะนี่ถ้าเป็นภาษาที่เขาเชียร์ก็บอกโอ้โหชุดนี้เยี่ยมมาก

เขาบอกของนางงามพม่าเตรียมไปสิบกระเป๋าหายหมดเลย

แล้วก็น้องแมนด้านี่แหละก็ให้ชุดในระหว่างที่เก็บตัวให้ยืมใส่
แล้วก็ส่วนชุดประจำชาติก็ได้คนที่เป็นพม่าที่อยู่ทางใต้

เหมือนกับที่นางองซานซูจีเขาเคยใส่ที่เราเคยมาให้ดูกันนะ
ใช่ฮะ อ่าอย่างชุดนี้ของวาเลนที
โอ้นี่อลังมากอะ อืม สวยที่เขาบอกออกแบบมา

เราก็มีเอาสายสะพายพาด
ข้างบนไม่ได้คือสายสะพายไม่มีโอเคจบ
โปรดติดตามตอนต่อไป